ท่านผู้ชมครับวันนี้มีคำพิพากษาของสารชั้นต้นนะครับ
ในคดีที่เชื่อว่าทุกท่านจำได้อย่างแน่นอน
เป็นคดีใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ

ครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านนายวรยุทธ์สังหลังนะครับ
ผู้ใหญ่บัตรนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปยิงเสียชีวิตไปแปดคน

ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกจับกลุ่มได้นะครับ
วันนี้ศาลจังหวัดกระบี่นะครับ
ได้พิพากษานะครับเป็นสารชั้นต้นนะครับ
โดยเรือนจำจังหวัดกระบี่ได้คุมตัวนายซูริฟัฐ
บ้านนบวงสกุลหรือว่าบังฟัฐนะครับ
พร้อมกับพวกอีกแปดคน
ทั้งหมดเป็นจำเลยในคดี
ฆ่านายวรยุทธ์สังหลังผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง

พร้อมกับครอบครัวรวมแปดศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบกรกฎาคมปีที่แล้ว
ทั้งหมดถูกควบคุมตัวมาที่ศาลจังหวัดกะบี่นะครับ
เพื่อฟังคำพิพากษาคดีในศาลชั้นต้น

ญาติของผู้ต้องหารวมถึง

ที่เดินทางมาฟังคำพิพากษาคดีนี้เองด้วย
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุท่านก็ลงไปควบคุมคดีเองนะครับ
สารจังหวัดกระบี่ใช้เวลาอ่านคำพิพากษา
อยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ
โดยสารพิพากษาตัดสินประหารชีวิต

คือนายสุริฟัฐบ้านนบวงสกุลนะครับ

และนายธนชัยจำนอง

จะรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แต่พฤติกรรมในการร่วมกันใช้อาวุธปืน
จ่อยิงผู้ตายทั้งแปดศพ

มีทั้งผู้หญิงแล้วก็เด็กอายุเพียงสี่ปี

เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงแปดคน
นับเป็นเหตุการณ์เศร้าสลดหดหูใจ
และสะเทือนขวัญแก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง

และตัดสินโทษประหารชีวิตจำเลยที่หกที่หนึ่งถึง

คือนายธวัชชัยบุญคงสารพิพากษาจำคุก
ปีเก้าเดือนนะครับในความผิด
พกพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้าน
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ข้อหาบุกรุก
ส่วนจำเลยที่แปดคือนางสาวชะลิตาสังโชธ
ถูกตัดสินจำคุกสิบสองเดือนในความผิดฐานซ่องโจร
และแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานกรณีจัดหาเสื้อทหาร
ให้กับกลุ่มจำเลยใส่นะครับ
ก็หลังจากที่สารอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นนะครับ
ทางพบตรพร้อมกับคณะก็ได้มีการแถลงสรุปคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง
ที่หอประชุมพิทักษ์กระบี่หน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองกระบี่นะครับ
ก็มีญาติยาดของผู้เสียชีวิตเดินทางมามอบช่อดอกไม้

เพื่อขอบคุณตำรวจที่สามารถสรุปคดีนี้จับผู้ต้องหาได้นะครับ
ทางทนายความบอกว่าก็จะเตรียมยื่นอุทธรณ์นะคุณเขียนมาสอน
ซึ่งมีเวลาสามสิบวันในการยื่นอุทธรณ์
เพราะว่านี่เป็นสารชั้นต้นนะครับ
ที่ท่านพิพากษาให้ประหารชีวิตสถานเดียว
ใช่ค่ะคดีนี้เนี่ยเป็นคดีสะเทือนขวัญเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางปีที่แล้วนะคะ
คือต้องบอกเลยว่าตำรวจใช้เวลาห้าวันเองนะคะ
ก็สามารถควบคุมตัวคนร้ายได้
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อย
ช่วงเวลาเกิดขึ้นช่วงเวลากลางคืนเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพอ่าวลึกได้รับแจ้งเหตุ
คนร้ายเจ็ดคนแต่งตัวด้วยชุดลายพราง
บุกเข้าไปก่อเหตุ นายวรยุทธ์สังหลังหรือผู้ใหญ่บัตรและครอบครัวเสียชีวิตรวมแปดศพนะคะ
บ้านเลขที่สิบสี่ทับสามหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเห็นภาพแบบสลดมากคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าในบ้านมีร่างของผู้เสียชีวิตนอนเรียงรายกันอยู่แล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วย
ตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยเป็นเครือญาติของผู้ใหญ่บัตรนะคะ
ผู้ใหญ่บัตรเป็นเจ้าของบ้าน ผู้เสียชีวิตแปดรายค่ะบาดเจ็บสามราย
ที่น่าหดหูใจก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยมีผู้หญิงมีเด็กด้วย

คือหลังจากเกิดเหตุนะคะแม่ทัพใหญ่ก็คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านลงพื้นที่ไปดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง
สั่งการให้กองปราบนำมือสืบสวนแบบระดับพระการของเมืองไทยเลยค่ะ
ล่าคนร้ายคลี่คลายคดีนี้เพราะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
ลักษณะคือจิตใจอมหิตฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กนะคะ
เป็นคดีสะเทือนขวัญสะเทือนใจประชาชนจริง
จากการสอบสวนผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ตอนแรกเนี่ยตำรวจเขามุ่งประเด็นสังหารเอาไว้สี่เรื่อง
ในช่วงแรกเรื่องโรงโม่หินเรื่องไล่ที่เรื่องยาเสพติดและเรื่องชู้สาว
แต่เป้าหมายที่เร่งหาคำตอบก็คือประเด็นเรื่องของการจำนองที่ดิน
ซึ่งเคยมีปัญหากับในทุนกันมายาวนานก็เลยไปพบข้อมูลสำคัญคุณผู้ชมค่ะ
คือก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บัตรเขามีปัญหาเรื่องที่ดินกับบังฟัฐ
ถึงขั้นเคยข่มขู่ถึงขั้นหมายเอาชีวิตกันมาแล้ว
พยานหลักฐานก็เลยเริ่มมาเริ่มมีเพิ่มขึ้นเริ่มบ่งชี้ว่าบังฟัสเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ตำรวจก็เลยนำตัวบังฟัสกับภรรยามาเค้นสอบอย่างหนักในค่ายทหารจนสุดท้าย
บังฟัสสารภาพอย่างหมดเปลือกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
สาเหตุก็คือความแค้นเรื่องหนี้สินกว่าสิบล้าน
แล้วก็ยอมรับว่ามีลูกน้องอีกหกคนร่วมลงมือก่อเหตุด้วยสุดท้ายตำรวจจับได้ทั้งหมดนะคะ
พอจับได้ทั้งหมดเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมทีมงานและขบวนรถกว่าห้าสิบคันคุณผู้ชม
พาผู้ต้องหามุ่งหน้าสู่จังหวัดพังงาแล้วก็เดินเท้าอีกเป็นร้อยเมตร
จนไปเจอรถยาริสสีบรอนเทาของผู้ใหญ่บัตรที่ถูกเผา
แต่ข้างในยังมีชุดลายพรางที่คนร้ายใส่ก่อเหตุอยู่นะคะครับ
จากนั้นเนี่ยรถทุกคันก็มุ่งหน้าเข้าป่าไกลไปสักสามสิบกิโลค่ะ
เข้าไปเพื่อไปถึงจุดที่คนร้ายเอาปืนไปฝัง
แล้วแต่ละจุดเนี่ยเจอซิมการ์ดเจอเมมโมรี่เจอปืนสั้นของผู้ใหญ่
รวมถึงปืนยาวบีบีกันคนร้ายกระจายอยู่แต่ละจุดก็ไม่ไกลกันมาก
พบว่าบ้านหลังนี้เป็นของหนึ่งในทีมคนร้ายที่ลงมือด้วยนะคะ
อย่างที่บอกว่าห้าวันคุณผู้ชมตำรวจเขาจับตัวได้
จากการสอบปากคำคนร้ายเนี่ยก็ยอมรับว่าจริงแล้วเนี่ยอยากหลอกว่าเป็นทหาร
ก็เลยแต่งตัวเป็นชุดลายพรางเหมือนชุดทหาร
แล้วก็เรียกบังฟัสว่าผู้พัน
เรียกลูกน้องที่ไปด้วยว่ามูจาอย่างนี้ค่ะพยายามจะกลบเกลื่อน

เขาบอกว่าพฤติการของคนร้ายเนี่ยนะคะ

เรียนแบบพฤติกรรมจากหนังแบบหนังฟอร์มใหญ่เลยครับ
แต่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นทหารไม่ได้เป็นอะไรหรอก

เงินหนึ่งพันเป็นค่าจ้างให้มาร่วมก่อเหตุ
จ้างพันหนึ่งให้มาร่วมก่อเหตุนะคะ
ปมสังหารคดีนี้เนี่ยเกิดจากกรณีที่ผู้ใหญ่บัตร
เอาโฉนดที่ดินของพ่อตาไปขายฝากไว้กับบังฟัส

ต่อมาผู้ใหญ่บัตรได้รับแจ้งจากธนาคารว่า
กำลังจะหลุดจำนองให้เอาเงินไปถ่ายถอนคืน
พอเรื่องเรียบร้อยบังฟัสไม่ยอมคืนโฉนดให้
ก็เนี่ยเลยกลายเป็นความขัดแย้งถึงขั้น
ขู่ฆ่าล้างโคตรกันนี่คือจุดเริ่มต้น
แล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะฮะบังฟัสนี่เคยถูกรอบยิง

แต่ผูกใจเจ็บกันเรื่อยมานะฮะ

รวมถึงเคยวางแผนลงมือฆ่าแล้วถึงสามครั้งแต่ไม่สำเร็จ
โดยในวันเกิดเหตุบังฟัฐวางแผนด้วยการเรียกลูกจ้างและคนสนิทหกคนบอกว่า
จะมาทวงหนี้เงินกู้สามล้านบาท
ถ้าได้จะให้ค่าจ้างคนละหนึ่งพันบาท
ก่อนก่อเหตุก็ให้ทุกคนเปลี่ยนชุดเป็นเครื่องแบบลายพราง
เพื่อจะได้สะดวกเวลาเดินทางผ่านด่านตรวจนะฮะ
ขณะนั้นบังฟัฐตั้งใจจะฆ่าแค่ผู้ใหญ่บัตรกับภรรยาเท่านั้นนะครับ
เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านเป็นคู่ขัดแย้งที่เคยอาฆาตกันมาก่อน
ส่วนภรรยานั้นมีชื่อเป็นเจ้าของโฉนดเจ้าปัญหา

แต่พอไปถึงบ้านผู้ตายมันไม่เป็นอย่างที่คาดคิดฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปเจอคนอื่นอีกหลายคนอยู่ในบ้าน
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่เลยทำให้กลุ่มของบังฟัส
ตัดสินใจเหนียวไกลปืนสังหารหมู่แบบเรียงตัว
ฆ่ายกครัวแปดศพ
แม้แต่ผู้หญิงกับเด็กสามขวบก็ไม่ไว้ชีวิต

จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นวันที่ศาลจังหวัดกระบี่
พิพากษาประหารชีวิตบังฟัฐพร้อมกับพวก หก คนนะครับ

ฐานฆ่าคนตายเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็สังคมเองก็แน่นอนว่าก็มองว่านี่แหละ
เรื่องของกรรมตามทันอย่างแท้จริงนะฮะ

ใช่ค่ะคือคนที่เขารอดเนี่ย
คือเขาก็นอนทำเป็นเหมือนตาย
แกล้งตายก็เลยรอดจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ไปฟังคำพิพากษาของสารชั้นต้นในวันนี้
ก็บอกว่าพอใจกับคำตัดสินของสารชั้นต้นนะคะ
พิพากษาประหารชีวิตบังฟัฐกับพวกหกคนส่วนอีกสองคนโทษจำคุกก็ไม่รอลงอาญา
ทีนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะมีการดำเนินการเรื่องของคดีทางแพ่งเรียกร้องเรื่องของค่าเสียหายอะไรยังไงบ้างนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนางอัญชลีพริกดำค่ะ
เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
คือเป็นน้องสาวภรรยาของผู้ใหญ่บัตรที่พาลูกสาวสองคนและญาติญาติไปรอฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นในวันนี้
ก็บอกว่าพอใจน้อมรับคำตัดสินของศาลถึงแม้ว่าอาจจะไม่สะสมกับสิ่งที่ทำไว้กับครอบครัวก็ตาม
คือทุกวันนี้คนในครอบครัวเขาอยู่อย่างทนทุกข์ทรมานนะคะ
คือภาพเหตุการณ์มันยังติดตามันยังอยู่ในใจ
ส่วนเรื่องของเงินชดใช้มันก็เป็นเรื่องยากที่จะเอาเงินมาชดใช้แล้วก็ความรู้สึกจะหายไป
ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณอัญชลีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ คือผลของการ
ตัดสินประหารเนี่ยก็คือพอใจหมายถึงว่าในส่วนนั้นครับแล้วในส่วนของค่าเสียหายที่มีการเรียกร้องไปเนี่ย เราเป็นยังไงบ้าง คงจะไม่ได้ ทำไมฮะคิดว่า

นายเจรีบุตเติบก็พอใจกับคำตัดสินของศาลนะคะ
ก็เดี๋ยวพิจารณาต่อว่าจะมีเรื่องของการยื่นอุทธรณ์หรือว่าฟ้องแพ่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ก็ต้องปรึกษาหารือกันอีกครั้งค่ะ
ด้านนายยูโซพริกดำ

เสียนายสุธิพงศ์พริกดำลูกชายนะคะจากเหตุการณ์นี้
แล้วก็หลานสาวอายุห้าขวบถูกยิงที่ศีรษะบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ก็เปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะว่า
หลังจากนี้เนี่ยก็จะพาหลานสาวที่กระสุนยังฝังอยู่ในกระโหลกไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสงขลา
เพื่อติดตามดูอาการอีกครั้งนะคะที่ผ่านมาครอบครัวอยู่อย่างทุกข์ทรมาน
ความสูญเสียครั้งนี้ยากเกินที่จะหาอะไรมาเปรียบเทียบได้ค่ะ
กระโหลกว่ามันมีการเคลื่อนไหวไหม นางอัญชลีพริกดำหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะคะก็บอกว่าถึงแม้ว่าศาล จะตัดสินประหารชีวิต
แต่ก็ไม่สะสมกับสิ่งที่ได้ทำกับครอบครัวเอาไว้ค่ะ
ก็ต้องรอฟังข่าวต่อนะครับว่าทางกลุ่มจำเลยจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่อย่างไรนะครับ